แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะแก้ได้หรือเปล่า
วันนี้คุณสุภาพเขาเชิญกลุ่มแท็กซี่มาเป็นตัวแทนมา

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

เรื่องของแท็กซี่เรื่องใหญ่นะครับ
เขาประเมินว่าวันหนึ่งเนี่ย
คนในกรุงเทพเนี่ย ต้องนั่งแท็กซี่ประมาณสองล้านคน
ซี่มีอยู่แสนกว่าคันวิ่งจริงอาจจะไม่ถึงแสน
วันหนึ่งสิบห้าเที่ยวคนขึ้นตลอด
ตัวเลขสองล้านกว่าเนี่ยมาจากตรงนี้
ฉะนั้นความทุกข์ความร้อนของคนที่เกี่ยวข้องกับคน
ตั้งสองล้านคนต้องเป็นเรื่องใหญ่
ช่วงหลังนี้เขาถึงพยายามจะหาทางแก้ไขปัญหา
แท็กซี่แท็กซี่ปฏิเสธรับผู้โดยสารแท็กซี่โกงค่ามิเตอร์
อะไรต่ออะไรสารพัดสารพันธุ์ก็สู้กันมานาน
แท็กซี่เองเขาก็พยายามจะปรับตัว
แต่ว่าแน่นอนครับยังมีปัญหาอีกเยอะ
แล้ววันหนึ่งมันก็มีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา
ท่านเคยได้ยินไหมล่ะครับอูเบอร์
คนทั่วไปนี่แหละครับ ไปสมัครร่วมกับอูเบอร์
แล้วคนเวลาจะเรียกรถเดี๋ยวนี้เขาก็เรียกอูเบอร์
เขาบอกหนึ่งอูเบอร์คนขับรถคนขับสะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้านบริการดีไม่มีกลิ่น
ไม่เปิดหมอลำให้ฟังโดยยัดเยียดสารพัดสารพัน
คนก็บอกเฮ้ยอูเบอร์ดี ราชการก็บอกว่าถึงดี
แต่ว่าคุณยังผิดกฎหมาย วันนี้ ช่วงเก้าโมงที่ผ่านมา
มีตัวแทนของแท็กซี่ในฐานะเป็นประธานเครือข่าย
สากรแท็กซี่กรุงเทพไปที่กระทรวงคมนาคม
ไปบอกว่าท่านครับ พวกผมเนี่ยรวมตัวกัน
ใช้ เทคโนโลยีใช้อะไรต่ออะไรที่จะเรียกรถได้เหมือนกัน
พวกผมก็จะพัฒนาไม่ให้แท็กซี่โกงค่าโดยสาร
พวกผมก็ทำเป็น ฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่า Uber ผิดกฎหมาย
สนับสนุนพวกผมสิครับ อ้าวเขาไปกระทรวงคมนาคมเสร็จ
เขาก็มาที่ห้องส่งไทยรัฐนี่

ตอนนี้ขอคุยกับคุณวิทูลแนวพาณิชย์ประธานเครือข่ายสากล
ไปอย่างที่ว่าวันนี้ไปเจอใครไปพบใครยังไง
ไม่ได้พบรัฐมนตรีฮะแต่ จังหวะได้พบท่านอธิบดี อ่า
กรมการขนส่งทางบกพอดีท่านมาราชการที่นั่น ก็ได้มีโอกาสยื่นสำเนาเอกสารต่อหน้าท่านต่อหน้าสื่อนะครับ เออ สิ่งที่จะบอกคืออะไรสิ่งที่จะบอกคือที่ผมสรุปไว้คือยังไง ที่ไปวันนี้ คือ คืออย่างที่หนึ่งเลยนะครับหลักๆที่ไปยื่นหนังสือ
เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่า รถที่ยังผิดกฎหมายอยู่เนี่ยจะบอกว่าเป็นฮูเบอร์หรือนอกเหนือจากฮูเบอร์อะไรอีกหลายเจ้าที่ทำอยู่ขณะ นี้ ที่มันผิดกฎหมายเนี่ย ต้องดำเนินการให้เข้าสู่กฎหมาย เออ เออเออเออ
ถ้ากฎหมายมันมันไม่ทันสมัยมันจะต้องแก้ก็ก็แก้มาให้เป็นกติกาที่เราก็ใช้เขาก็ใช้

แต่พวกนั้น ไม่มีเลย เออ อี ต้องอยู่กฎหมายเลย
ที่บอกว่าต้องการแต่งแต่งกายสุภาพ

เราถูกบังคับให้ไม่ต้องสุภาพนะครับ
เพราะว่าแต่งกายห้ามคุณไปแต่งตามสบายนะ

รถต้องเป็นอย่างนี้รถมาสีดี
ต้องไปทำสีให้มันเป็นสีเปื้อน
เพื่อเขาไปบริไปได้คุณภาพที่จะให้บริการประชาชน

แล้วแก้กฎหมายบอกว่าแบบนั้นถูกกฎหมาย

นะครับ จะได้เป็นกติกาเดียวกัน
แต่ถ้ายังยึดว่ายังต้องใช้กติกาเดิมเนี่ยเขาต้องแก้เข้ามาสู่กฎหมาย
นี่ประเด็นที่หนึ่งบอกว่าถ้ายังมีกฎหมายอยู่ต้องบังคับใช้กฎหมายได้
แล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำตอนนี้เราทำมาเป็นปีแล้ว
แต่ว่าอุปกรณ์ ที่เป็นแอปที่จะเรียกเนี่ยมันสามารถที่จะเรียกได้เลยไม่ต้องไปขออนุญาต
มันต้องอาศัยกฎหมายอนุญาตให้นะครับ
คือพูดง่ายว่าที่คิดกันมาเนี่ยยังไม่มีคนสนับสนุนอย่างจริงจัง
ผมเห็นบอกเรามีแท็กซี่อริยะอะไรต่ออะไรอัจฉริยะเอาเข้าจริงแล้วมันก็ยังไม่ได้ผล

มันยังอยู่ในกระดาษอยู่ครับความคิดเห็นตรงกันหมด
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่คืบหน้าเท่าที่ควร
พวกเราผู้ประกอบการพร้อมที่จะลงทุนถ้าสเปคคุณออกมาเรา ก็พร้อม แต่มันยังไม่ออก ฮะ ฮะ เอาละ
วันนี้มีข้อเสนอว่า แอปพลิเคชัน ที่จะทำให้แท็กซี่เป็น smart taxi
เอานะ อูเบอร์ก็อูเบอร์เถอะเราสู้ได้เนี่ยคืออะไร

อันนี้เป็นเป็นต้นแบบที่อยากจะให้ดูไว้จะได้ว่าเราจะแพ้ Uber ไหมถ้ามีสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่อยู่ในแท็กซี่จะได้เห็นฮะ อ่า

เดี๋ยวลองลองสาธิตให้ดูว่าอะไรบ้างอะไรบ้าง
ก็คือแท็กซี่เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนในการแก้ปัญหานะครับ ฮะ

เดี๋ยวนะผมแนะนำนิดก่อนคุณพิเศษทินกรณอยุธยา
เขาเป็นผู้พัฒนาระบบ
ระบบนี้ ไหนลองเล่าให้ฟังที่ ครับ

มันจะมีระบบที่ติดตั้งลงไปบนตัวรถด้วย
เป็นเป็นเป็นฮาร์ดแวร์ที่ติดตั้งลงไปบนตัวรถ
มันจะไม่ใช่แค่มือถือกับมือถือหากันนะครับ
มีตัวแสดงตัวตนด้วยใบขับขี่สาธารณะ

ใครเป็นผู้ขับขี่ตอนสตาร์ทรถขึ้นมา ฮะฮะ

แล้วก็จะ มีกล้องถ่ายภาพภายในรถ ฮะ
นั่นหมายถึงว่าจะรู้ว่าใครขึ้นมาขับรถ

ได้รับอนุญาตขับขี่สาธารณะถูกต้องหรือไม่

กล้องกล้องจับมาตรงนี้เลย

ระบบมันจะมิเตอร์ยังดับอยู่
จะต้องแสดงตัวตนก่อนมีเสียงสัญญาณเตือน
คุณสามารถขับรถไปได้แต่คุณจะรับผู้โดยสารไม่ได้

ผมเรียกใบขับขี่เสมือนนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนใบขับขี่สาธารณะทุกอย่างนะครับอืม
เป็นบัตรสมาชิกของเรานะครับยืนยัน ตัวตนครับ ฮะ ฮะ ฮะ ครับ

คนขับ ว่าคนขับขึ้นมาขับรถคันนี้ อ่า

มีใบขับขี่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ อืม

ข้อมูลจากบัตรครับจะมาโชว์ที่หน้าจอแล้ว

ไว้หน้ารถนะครับเพราะมันอาจจะไม่ตรงกับคนขับ

จะมีหน้าหน้าผมขึ้นมามีข้อมูลผมขึ้นมาว่า

เป็นใบงานขึ้นมาตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ นะครับ อืม
ในขณะเดียวกันเมื่อเรามิเตอร์ก็ติดขึ้นมา
เมื่อออกไปรับผู้โดยสารตามระหว่างทางมีผู้โดยสารขึ้นรถ

ทำมันไม่สามารถที่จะโกงเรื่องค่าโดยสารได้นะครับ

ในขณะกดมิเตอร์ถ่ายรูปอีก

แต่งตัวอย่างไรบ้างมีสัมภาระหรือไม่

คนขับมีใบขับขี่สาธารณะหรือไม่

จนถึงปลายทางลงรถไปปลอดภัยหรือไม่
ลืมของหรือเปล่าพอกดหยุด
ก็ถ่ายรูปรถอีกครับว่ามีคนลงไปปลอดภัยไหม

ทั้งหมดที่ว่าอันนี้คืออันนี้คืออุปกรณ์ที่อยู่ในรถ

ข้อมูลที่ว่านี้จะส่งไปที่ศูนย์

คราวนี้ถ้ากรมขนส่งทางบกเห็นด้วยกับเรา

ก็สามารถเชื่อมโยงเข้าไปที่กรมขนส่งทางบกได้เลย

ว่าเกิดเหตุการณ์มีการทำร้ายกันบนรถ

ข้อมูลตอนนี้อยู่ที่ส่วนกลางแล้ว

คุณวิทูลอันนี้จะควบคุม
ความประพฤกษ์สิ่งที่
สิ่งที่ประชาชนเจอกันอยู่เนี่ย

อันนี้จะควบคุมคนขับแท็กซี่ได้

อย่างที่หนึ่งก็คือจะต้องมีวินัย

เพราะว่าคุณคุณทำอะไรก็แล้วแต่มีคนเห็นคุณหมดแล้วนะครับฮะ
อันที่สองก็คือตัวตัวอุปกรณ์เองเนี่ย
มันไม่ให้คนไปกระทำความผิดได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ จะปฏิเสธได้ไหม

มันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าคนรู้ปลายทางแล้วก็ตอบรับงานเข้ามา
เพราะ ฉะนั้นแท็กซี่ปฏิเสธมันจะไม่มีละ ฮะ ฮะ
นี่คืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่เอามาใช้เพื่อคุม ทำให้เกิดวินัย
อันนี้เปิดผมเปิดขึ้นไปถึงปั๊บ

จะมีภาพถ่ายถ้าเกิดมีการร้องเรียนขึ้นมานะครับ

ความสะดวกให้กับผู้โดยสารครับแอปเราก็ชื่อว่า Smart Taxi คือ อ่าฮะ
การเรื่องของข้อมูลส่วนตัวครับ อย่างถ้าเกิดว่าคุณอาไปเรียกรถแท็กซี่ผ่านระบบอื่นที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เป็น app to app

เบอร์โทรศัพท์คนขับก็มาหาคุณอาเลยเหมือนกัน

ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ทีนี้ระบบนี้
ถ้าแท็กซี่มักจะพาคนต่างจังหวัดวนไปวนมา

เขาเคยไปร้อยยี่สิบขึ้นไปคราวนี้สองร้อย

ขึ้นไปเสร็จปุ๊บคุณใส่ทะเบียนคันที่คุณขึ้นรถไปนะครับ

มันจะไปดึงข้อมูลของกรมขนส่งทางบกออกมา

เอางี้เอางี้คุณพิเศษเอาหลักๆอย่าลงรายละเอียดมาก
เวียนหัวตามไม่ทัน เอางี้เอาเป็นว่า ถ้า เอาไอ้เจ้าเครื่องมือทั้งหมดที่ว่านี้
ที่ประชาชนเจออยู่ตอนนี้ได้เกือบหมด
ข้อที่ร้องเรียนมาแทบทุกข้อเลยนะครับ สามารถที่จะลบล้างได้หมด
ทีนี้ถามต่อถามต่อว่า ถ้าจะนำไปสู่อย่างนี้
ใครจะต้องทำอะไรหนึ่งแท็กซี่ทุกคันเขาจะต้องมาติดเครื่องนี้
โดยสากรเนี่ยอาจจะเป็นตัวกลางแพงไหมแท็กซี่เขาสู้ไหวไหม
แก่เขาเอาด้วยไหม ผมผมนำเรียนก่อนนะครับ
ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราเจอคู่แข่งขันเข้ามาเนี่ยตอน
รายได้ของคนขับหายไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้นี้มันจะจุนเจือทั้งระบบทั้งเจ้าของอู่ทั้ง สหกรณ์ ทั้งระบบเลย เออ อ่าอ่า อ่าอ่าฮะ
เรายังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราถูกแน่นอนแล้วยังจะมีคู่แข่งขันมากขึ้นมากขึ้น
ถ้าสมมุติกระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบกเอาด้วย
เขาควรจะเริ่มทำยังไงหนึ่ง ต้องต้องยอมรับแล้วก็ต้องออกกติกา
ว่าให้แท็กซี่ต้องใช้สิ่งเหล่านี้อันแรกก็คือ
ถ้าติดตั้งแล้วไม่ผิดกฎหมายก่อน นะครับ กฎหมายต้องเปิดก่อนอ่า อ่าอ่า
อันที่สองคุณจะบังคับหรือไม่ ถ้าบังคับจะนับยังไง อืม
อีก เจ็ดแปด ปีมันก็จะครบครอบคลุมทุกคัน หรือจะบังคับแล้วให้เวลา
ว่าภายใน สอง ปีแท็กซี่ทั้งหมดแปดแสนคันเนี่ยต้องมาติดตั้ง
อันนั้นอยู่ที่นโยบายว่าจะกำหนดอย่างไรถึงจะครอบคลุมตรงนี้ได้อ่า
ติดเครื่องตัวนี้ต่อหนึ่งคันประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ที่ไม่น่าเกิน สองหมื่น บาท

สมมุติผมเป็นแท็กซี่ผมเป็นผมเป็นเท่าแก่ ผมติดสองหมื่นบาท
ผมจะต้องเอาอันนี้บวกเข้าไปในค่าเช่าไหม
คนขับแท็กซี่ผมขับแท็กซี่พอมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมาผมต้องแพงค่าเช่าแพงขึ้นไหม

ผมนำเรียนก่อนนะครับ ว่าวันนี้ตัวลงทุนแท็กซี่จริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทต่อ คันเออเออ อืม
ถ้าล้านบาทบวกกับอีก สองหมื่นเนี่ยถามว่ากระทบมากไหม ในในการ ลงทุนเนี่ยมันมันรับได้โอเคโอเค
แต่กับความคุ้มบอกว่ารายได้ของคนขับคุณจะมากขึ้น เออ
เพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนว่าค่าเช่าคุณจะเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นเนี่ย
ถ้ามองถึงความคุ้มระยะยาวเป็นรายเดือนเป็นรายปี
มองถึงอูเบอร์มองถึงอะไรคู่แข่งด้วยนะ
แต่ที่สำคัญคือมองถึงผู้ใช้บริการ
เขามีพัฒนาระบบขึ้นมารองรับแล้วเนี่ย

แต่ ว่าที่ที่เราเหนือกว่าคือปริมาณมันเพียงพอ ส่วนครับ
และความปลอดภัยบนตัวรถที่เขาไม่สามารถจะปิดอุปกรณ์ได้นะครับ

แต่ถ้าเป็นมือถือหรือเป็นแอปพลิเคชันสามารถปิดเครื่องโดยผู้ขับขี่ได้ อะ
สรุปว่าตอนนี้ ได้โชว์ให้กรมการขนส่งทางบกเขารู้แล้ว ครับ

กระทรวงนี้ยังไม่เห็นว่าบ่าย นี้บ่ายนี้อาจจะ ได้เห็น มา มา มาไม่

ถ้าเขาจะเริ่มต้นเอาด้วย สหกรณ์แท็กซี่กรุงเทพที่คุณวิทูล มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ถ้าสหกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า ห้าหกหมื่นคัน
ห้าหกหมื่นคัน ตรงนี้จะเริ่มต้นได้ก่อน
ถ้ากฎหมายออกมาเป็นลักษณะว่าไม่บังคับ
ผมคิดว่าน่าจะมีเป็นหมื่นคันก่อน

เพียง แต่ภาคสมัครใจที่จะใช้อุปกรณ์เหล่านี้อืม

ประชาชนบอกเฮ้ยแท็กซี่แบบนี้ดีกว่า

ผมเวลาเลือกรถผมก็เอาคันนี้ดีกว่า
คนขับมีวินัยรู้ด้วยว่าอะไรเป็นยังไง

ผู้ใช้บริการเป็นตัวตัดสิน
เป็นตัวตัดสิน ถ้าผู้ใช้บริการต้องการอะไรตรงนั้นเกิด
วันนี้บอกว่ารถผิดกฎหมายเนี่ยเขาต้องการ

ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าใครใช้ไม่ผิดกฎหมายเนี่ย

แต่แน่นอนราชการจะต้องขับเคลื่อนให้เขา

เอาละวันนี้เราจะได้ข้อมูลเรื่องนี้กันชัดเจน

วันก่อนอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคนเก่า

มาบอกว่าอยากให้แท็กซี่ เปลี่ยนเวลาเปลี่ยน
ช่วงเปลี่ยนกาให้เปลี่ยนเวลา
มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องปฏิเสธผู้โดยสาร
คุณวิทูลบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนหมดแล้วเหรอ

มันเป็นแค่ข้ออ้างกับความทรงจำเก่าๆ

มันไปอยู่ที่เป็นของเจ้าของขับเองเนี่ย

เมื่อก่อนมันเป็นรถเช่าแท้แปดเก้าสิบ

นิติบุคคลก็ก็เช่าซื้อจากสากรไปเนี่ย

คุณวิทูลบอกว่าพวกผมก็ทำได้

เราจะมีมิเตอร์ของเราเองครับแท็กซี่กดเรากดตอนลงมันเทียบราคากันได้
ครับ ประชาชนสามารถตรวจสอบราคามิเตอร์ ราคาค่าโดยสารที่ถูกต้อง จากกรมขนส่งทางบกอนุมัติได้แล้ว ตอนนี้เราใช้นะครับ ครับอ๋อ อ่าฮะเอาละ เอามาเอามาแค่นี้ก่อน เป็นยังไงคุณ
คุณก๊อฟฟังแล้วสบายใจไหม จริงก็ก็โอ เคนะครับผมว่า เออ

มันจะเสียงแตกเนี่ยมันจะยากอยู่นะ

ถึงระยะหนึ่งทุกฝ่ายก็ต้องยอมรับนะครับ
เพราะว่าวันนี้ลงทุนแล้วเนี่ยคันละล้าน

ฉันจะนั่งรถที่จะปลดระวางเก้าปีเนี่ย

แต่กลับนั่งรถที่เพิ่งจดทะเบียนมาได้เดือนเดียว

เพราะฉะนั้นผู้ใช้บริการเป็นตัวตัดสินแต่

เพราะว่าลงทุนล้านกับเพิ่มอีกสองหมื่นเนี่ย

ใครก็อยากอยากอยากติดอยากทำ อะ อ๋อ

อันนี้ก็เป็นประเด็นที่แน่นอนคุณผู้ชมสนใจ
แล้วก็คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานได้

ใช้แล้วน่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการไม่รับผู้โดยสารได้นะ
ใช่บอกว่าภาคปฏิบัติก็อยากที่จะให้มันเกิดผลจริง
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันก็ดูน่าจะสะดวก
แล้วก็น่าจะปลอดภัยมั่นใจได้มากขึ้นนะคะ

จะสามารถได้ใช้จริงเมื่อไหร่อย่างไร